อันนี้เป็นการก่อเหตุที่เกิดขึ้นสิบเอ็ดปีมาแล้ว

ค่ะ เป็นอดีตพระลูกวัดวัยหกสิบเอ็ดปี
แล้วก็นี่แหละค่ะหลบหนีคดีมาเรื่อยเลย

ท้ายที่สุดแล้วกรรมยังตามทันอยู่นะคะ
ตำรวจกองปราบปรามเนี่ยสามารถไปรวบตัวอดีตลูกพระลูกวัดรายนี้ได้
ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
นายสรศักดิ์หรือว่าอดีตพระสรศักดิ์
อายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยภูมิ
ในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี

โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะคะ
ก็ได้ถูกตำรวจกองปราบรามจับกุมได้
ที่กุฏิสงฆ์วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี้ค่ะ
พฤติการของนายสรศักดิ์พบว่า
ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็บวชเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิ
ตอนนั้นไปรู้จักกับเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นม๒
พักอาศัยอยู่กับย่าบ้านก็อยู่ใกล้วัด
จากนั้นคบหาสนิทสนมกันจนมีความสัมพันธ์ทางเพศกันอย่างลับ
แล้วก็นัดแนะกันเข้าไปหลับนอนที่กุฏิของอดีตพระสรศักดิ์เป็นประจำ
พอภายหลังผู้ปกครองทราบเรื่องก็เลยไปแจ้งความที่สพบ้านค่าย

จากนั้นผู้ต้องหาหลบหนีมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
รวมแล้วประมาณสิบเอ็ดปีแล้วก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะ

ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีจริง

ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องก็ศึกจากการเป็นพระ

แล้วก็กลับมาบวชใหม่อีกครั้งที่จังหวัดประจีนบุรี
จากนั้นก็เวียนไปจำพรรษาตามวัดต่างๆก่อนจะถูกจับกุมได้ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็นำตัวส่งสภบ้านค่ายจังหวัดชายภูมิ
เพื่อให้ดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่มาบวชใหม่เนี่ย

มาตั้งสิบเอ็ดปีนะคะแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดเหมือนเดิมนะคะ